ในวันศุกร์นี้ถือว่าได้ลุ้นแล้วฮะหลายชนิดกีฬาหลายอาชีพนะครับ
คาดว่าจะสามารถกลับมาแข่งขันกันได้แต่ก็ต้องแข่งขันในแบบระบบปิดกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะไปไล่เลียงดูว่ามีกีฬาชนิดไหนบ้างครับ
ความคืบหน้าการผ่อนปลนกิจการระยะที่ สี่ หรือว่าเฟสสี่เนี่ยที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ
วงการกีฬาเนี่ยยังต้องรอลุ้นการคลายล็อกในบางส่วน ซึ่งล่าสุดเนี่ยพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติระบุว่า
ทางสบคนะครับจะมีการประชุมกันอีกครั้งว่ากิจการใดจะสามารถคลายล็อกกลับมาได้โดยมี สิบสอง กิจการที่กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาก็คือ สิบสอง ชนิดกีฬานั่นแหละครับ
สำหรับส่วนการกีฬาเนี่ยในเฟสสี่นี้จะมีกิจกรรมต่างที่กำลังพิจารณากันอยู่

ในวงการมวยเพื่อรวบรวมข้อมูลไปนำเสนอรัฐบาลเพื่อพิจารณาวันกลับมาแข่งขันอีกครั้ง
โดยที่ประชุมได้วางมาตรการในการจัดการแข่งขันทั้งมาตรการหลักและมาตรการเสริมเอาไว้ สาม ประเภท
เลี้ยงแบบนี้นะครับประเภทหนึ่งก็คือค่ายมวยกับสนามแข่งขันครับ
มาตรการหลักก็จะมีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไทยชนะ จุดคัดกรองเข้าออกทางเดียว มีการวัดไข้มาตรการเสริมก็คือจำกัดจำนวนคนไม่เกิน ห้าสิบ คน
นวมชกมวยและอุปกรณ์แข่งขันเนี่ยจะต้องมีเฉพาะนักมวยแต่ละคนและทำความสะอาดสนามแข่งหลังจบการแข่งขันในแต่ละคู่นะครับ
ประเภทที่สองก็คือผู้ใช้บริการก็มีนักมวยพี่เลี้ยงกรรมการและอื่นๆมาตรการหลักก็เว้นระยะห่างทางสังคมตรวจวัดไข้ลงทะเบียนทางไทยชนะ
ส่วนมาตรการเสริมนักมวยเนี่ยต้องกักตัวก่อนแข่งขัน สิบสี่ วันที่ค่ายนะฮะแล้วก็งดเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงในช่วงแข่งขัน
ส่วนพี่เลี้ยงผู้ฝึกสอนต้องสวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือตลอดการแข่งขันและหลีกเลี่ยงการปล้ำวงในในช่วงของการซ้อมก็คือช่วงของการ ปล้ำวงในตีคงตีเข่าอะไรแบบนี้ครับ
ส่วนประเภทสามนะครับก็คือผู้ชมการแข่งขันมาตรการหลักก็คือห้ามชุมนุมหรือว่ารับชมการแข่งขันมวยเกินห้าคนซึ่งทางกกทจะนำเสนอให้กับทางสบคและรอการประชุมสรุปวันจัดการแข่งขันอีกครั้งเพื่อลุ้นให้ทันปลดล็อกในเฟสที่สี่ก็คือศุกร์นี้นะครับ